มันเป็นเรื่องที่คสชเนี่ย ใส่กระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรก
แต่ละคนแต่ละคนนี่ก็อยากจะรู้อยากจะถาม

รู้ว่าตัวเองจะได้อะไรจะเสียอะไรจะเป็นยังไง
ทั้งกรททั้งแม่น้ำทุกสาย

ไม่พร้อมแล้วก็ฉุกละหุกเกินไป